เคลื่อนไหวของบุคคลอีกท่านหนึ่ง

วานพีคไปแล้วก็คือคุณเต้พระรามเจ็ดคุณเต้
เกิดอะไรขึ้นอะ โอ้ก็เมื่อวานนี้เจอกับลุงนิดใช่
ไหมคะแถมคุณศิราเจนจาคะ ก็จะออกมาแจ้งความอีกนะคะ
วันนี้ก็เลยเป็นการแถลงยุติบทบาทค่ะของคุณมงคลกิจนะคะ
ยุติบทบาทในการค้นหาความจริงในคดีคุณแตงโมเหตุผลก็คือบอกว่า
ได้ส่งมอบหลักฐานทุกอย่างให้กับตำรวจเรียบร้อยแล้วอันนี้ถือว่า
เสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ยค่ะสสเต้บอกว่า
หลังเข้าพบพนักงานสอบสวนได้มอบหลักฐานทุกอย่าง
กล้องวงจรปิดหลักฐานเอกสารอื่นที่ได้ตามหามาตลอดเกือบหนึ่งเดือน
มอบให้ตำรวจไปแล้วให้ปากคำกับตำรวจในประเด็นต่างแล้วด้วย
หลังจากนี้ก็จะให้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนในการสรุปคดี
ตนเองนั้นขออยู่ห่างอย่างห่วง
แล้วถ้ามีอะไรไม่ชอบมาพากลพร้อมเลยพร้อมจะเข้าไปตรวจสอบนะคะ
ทนายกฤษณะนะคะกับนายอัจฉริยะก็ยังคงเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมาย
ให้กับภักดิ์ไทยศรีวิรัยต่อไป
คือสสเต้เนี่ยวันนี้ที่แถลงเนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็ยอมรับเลยนะคะ
ว่าคำวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนที่มีต่อตัวเอง
มีผลนะที่ทำให้ตัดสินใจยุติบทบาท
คุณเต้บอกมันบรรทอนจิตใจอะค่ะอันนี้เรื่องหนึ่งนะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือที่นายศิราเจนจาคะ
จะยื่นให้ปปชตรวจสอบจริยธรรมกับตนเองเนี่ย

คุณเต้บอกโอ้ตัวเองก็มีคดีเยอะอยู่แล้ว

ไม่ได้ถูกกดดันจากผู้ใหญ่ในสภาค่ะ
กับว่าเราช่วยกันทำงานแล้วเราก็ให้ประเด็นไปประมาณยี่สิบกว่าประเด็นในการข้อสังเกตของคดี แล้วผมก็พร้อมเอ่อผมในในคำให้การนี้คือผมเป็นพยานเรียบร้อยแล้วนะซึ่งซึ่งต้องไปเบิกความต่อศาล ซึ่งถือว่าเราให้ประเด็นไปมากพอสมควรที่พนักงานสอบสวนจะต้องไปสอบสวนต่อ
ในประเด็นที่เราตั้งความสังเกตไว้
ซึ่งพนักงานสอบสวนอาจจะต้องใช้เวลาหลายวันด้วยกัน

หลักฐานที่ผมมีนะตอนนี้ผมให้ทั้งหมดแล้ว
ในฐานะประชาชนในฐานะสอสอ

ที่พี่น้องประชาชนช่วยกันให้ข้อมูลข่าวสาร

ก็ถือว่าในเบื้องต้นเนี่ยเราจบภารกิจตรงจุดนี้

ร่วมกับนิติวิทยาศาสตร์ที่ก็จะต้องรอผล

ซึ่งก็ต้องใช้เวลา สองถึงสาม สัปดาห์ด้วยกัน

ก็ถือว่าเป็นการจบภารกิจ

แล้วเดี๋ยวมีอะไรไม่ชอบมาพากลพร้อมกลับเข้ามา

ผู้ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากกระบวนการยุติธรรม
พักไทยศรีวิรัยเร็วนี้ค่ะ

ส่วนคดีของคุณแตงโมก็อย่างที่บอกล่ะค่ะ

จะต้องตอบสังคมให้ได้ทุกประเด็น
ให้สิ้นความสงสัยและเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้

จะไปทำหน้าที่ผู้แทนของประชาชน

อกจากนี้ก็มีโพสต์นี้ด้วยค่ะ
ถ้าผมทำให้ประชาชนเข้าใจลุงผิด

คนพายเรือในคลิปค่ะนะคะ
ใจความก็อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเลยนะคะ

ก็ทำให้เรียกว่ามันก็พีคไปอีกจุดหนึ่ง
คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะคะ

ทีมข่าวเราก็ไปตรวจสอบความคิดเห็นดูคน
ก็เข้าไปให้แสดงความไปแสดงความเห็น

สเต้กันเป็นจำนวนมากเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ครับ

ให้อภัยในเรื่องที่ผ่านมา